คราวนี้เป็นเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาค่ะ
ถึงขั้นเป็นการฟ้องร้องกันเลยเพราะว่ามีชายคนหนึ่ง
นะคะสำหรับ Samsung ค่ะ ล่าสุดก็เป็นคดีฟ้องร้องรายแรกในอเมริกา ผู้ใช้งาน Galaxy

ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บจากแผลไฟไหม้ระดับ สอง
บริเวณขาขวาแล้วก็นิ้วหัวแม่มือค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เก้า กันยายนที่ผ่านมา
ซึ่งผู้ใช้งานรถเจ็ดรายนี้เนี่ยก็เรียกร้องค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าเสียหายอื่นๆนะคะ
นับแล้วกว่า เก้าสิบ ครั้งนะคะ
ซึ่ง ยี่สิบหก ครั้งเนี่ยเป็นการระเบิดที่ทำให้ผู้ใช้งานได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่อีกกว่า ห้าสิบ ครั้งเป็นการระเบิดที่ทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
อาทิกรณีที่เกิดการระเบิดในรถจิ๊บ
หลังจากผู้ใช้งานชาร์จทิ้งไว้ภายในรถนะคะ
ซึ่งก็ทำให้รถคันดังกล่าวไฟไหม้มอดทั้งคันด้วย

น่ากลัวมากจริงใช่ค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้ยังมีรายงานจากผู้ใช้งานสังคมออนไลน์ในเกาหลีใต้
ด้วยนะคะได้โพสต์ภาพแล้วก็คลิปวิดีโอร้องเรียน
สร้างความแตกตื่นให้กับเจ้าของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นอย่างมาก
ภายหลังจะเป็นเครื่องที่ผลิตใหม่ทั้งหมด แล้วก็กำลังเร่งการผลิต
แต่ว่าเรื่องของระบบการตัดความร้อนเนี่ยคือภายในตัวเครื่องปกติเวลาที่ชาร์จแบตเข้าไปแผงวงจรเขาก็จะมีการตัดว่า
โอเค ตอนนี้ร้อนประมาณนึงจะต้องตัดละตัดการ จ่ายไฟเข้าไป อืม
แต่ว่าอันนี้น่าจะมีความผิดพลาดในเรื่องของระบบในการคัดไฟเวลาที่เข้าแผงวงจร

ถ้ากว่า เก้าสิบ ครั้งเนี่ยมันมันเยอะมากนะคะ
แล้วคือต้องใช้คำว่าน่าเห็นใจจริงเพราะว่าหลายคน นี่ไง

ยืมก่อนก็เธอไหนๆอยากมารีวิว แต่อันนี้กันน้ำที่กันใช่ที่กันน้ำ

แล้วก็ให้โอกาสเขาหน่อยเขาเอาเครื่องไปเก็บไปหมด
ใช่ก็แบบจะแบบว่าเฮ้ยอันนี้ผ่านการการันตีแล้วนะคะ